แต่ที่นี่สิคุณผู้ชมไม่ขอก็ต้องบอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องหือหาของต้นโพอายุกว่าร้อยปี
เมื่อวานเราเพิ่งเล่าไปว่าที่อ่างทองมีต้นโพอายุร้อยปีเนี่ยที่มีคนพยายามจะไปตัด
แต่ว่าใครไปตัดแล้วก็ต้องมีอันเป็นไป

วันนี้มีความคืบหน้านะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าจะไล่เรียงให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้เป็นเรื่องเป็นราวเผื่อว่า
ท่านใดนะคะยังไม่ได้ติดตามเรื่องนี้
คือต้นโพออาถรรพ์ต้นนี้นะอยู่ข้างบ้านเลขที่ห้าสิบแปดทับหนึ่ง
หมู่สิบเอ็ดตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
เขาก็ได้ให้คนมาตัดต้นโพออกเพื่อแต่งให้เป็นพุ่มสวยงาม
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านก็มีเหตุต้องเจ็บป่วย

เจ้าของบ้านนี่คือนายสมหวังช่างจัดอายุหกสิบห้าปี

ภรรยาของคุณสมหวังเจ้าของบ้านอายุหกสิบสามปีก็ต้องป่วยเหมือนกัน
แล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา
ก็เลยเชื่อกันว่าอุ๊ยถ้าใครมายุ่งกับต้นโพต้นนี้เนี่ย
น่าจะมีอันเป็นไปจะต้องเจ็บต้องป่วยกันล่ะ

นายเส่งพลพวนนำนะคะอายุสี่สิบแปดปี
เขามีอาชีพรับจ้างตัดต้นไม้นี่แหละ
ก็เล่าให้ฟังเล่าให้ทีมข่าวตลอดข่าวนี่แหละฟัง

คุณเขาบอกอีกนะว่าไม่เคยลบหลู่นะเรื่องแบบนี้
ก็เคยได้ยินมาแหละแต่ตัวเขาเนี่ยก่อนจะตัดต้นไม้
จะต้องจุดทูปบอกกล่าวเทวดาอารักษ์ก่อน
จะจุดทูบเก้าดอกนะคะ
แล้วก็รอจนกว่าทูบเนี่ยจะไหม้หมดถึงจะตัดได้
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทูบที่จุดไปไม่ยอมไหม้เนี่ย
ก็หมายความว่าเทวาอารักษ์ท่านไม่ยินยอมให้ตัด
ถามว่าเคยเจอไหมแบบนี้เจอนะ

คุณเสงบอกเคยเจอครั้งหนึ่งเป็นต้นโพขนาดใหญ่เลย
ปักทูบไปแล้วทูบไหม้ไม่หมด

ส่วนอีกความเชื่อหนึ่งเวลาที่คุณเสงจะตัดต้นไม้เนี่ยนะคะ
จะนำเหรียญที่มีตราครุฑใส่ลงไปในถังน้ำมันเลื่อยยนที่ใช้ตัดด้วย
ก็เป็นความเชื่อที่บอกต่อกันมา
อันนี้เรื่องของเหตุผลดิฉันก็ไม่ทราบ

จากนี้ค่ะคุณผู้ชมเรายังไปสอบถามนายสมหวัง
ก็คือเจ้าของบ้านที่ต้นโพยืนต้นอยู่นี่แหละ

ไก่ชนตัวน้อยตัวใหญ่ที่เลี้ยงไว้อยู่ภายในบ้านเกือบร้อยตัวเนี่ย
ตอนนี้มันเหลือแค่สองตัว
หายไปไหนหมดเกือบหมดเก้าสิบแปดตัวนี่นะ
แต่ทางน้องเขยถ้าจำไม่ผิดคือคุณสุนทรเนี่ย
เขาบอกว่าแหมพี่ไปคิดมาก
บางทีไก่มันอาจจะตายเพราะว่าอากาศไม่ดีก็ได้
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นจะไปโทษผีสางนางไม้ก็ไม่ได้
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นในหลายแง่มุม
แต่ทางเจ้าของบ้านคือคุณสมหวังพี่ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย
ก็บอกว่าอย่างนี้ละกันเพื่อความสบายใจ
อยากจะให้ผู้ที่มีวิชาอาคมมาตรวจหาหรือว่ามาพิสูจน์ให้หน่อย
ว่าเรื่องการตัดต้นโพออาถรรพ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันไหมนะคะ
เรื่องไก่ตายเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่าด้วยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าที่เล่าสู่กันฟังคุณผู้ชม
ยังคงเป็นเรื่องที่หลายคนรอคอยแหละค่ะว่ามันจริงไหมนะคะ
ถ้าท่านใดมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้บอกเล่าเราให้ฟังก็ได้นะ
ก็เชื่อว่าก็เป็นเรื่องไม่ไกลตัวเกินไปของพวกเราหลายคน
ถ้าถามผมว่าจะให้ไปตามใครดี

ตามหมอปลามาเลย ไปดูเลยดิ ทำไมหมอปลา

เออเดี๋ยวมีอาการเองแหละ อาการยังไง

เอาจริงแต่อันนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมคุณผู้ชม